คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเหตุกรรมฆาตกรรมสยองหน่อย
เป็นผู้ชายวัยหกสิบห้าปีนะคะ
แล้วเขาเป็นชาวเขาเผ่าโม้งด้วย
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนไปถึงก็ต้องตกใจเหมือนกันค่ะ
คือเขาถูกยิงจนร่างพลุนเลย
พลุนเลยนะคะหลายจุดเลย
ทีนี้ตำรวจสภคลองลานค่ะกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
มันเกิดขึ้นอยู่บนถนนในหมู่บ้านบ้านคลองเตยที่ตะมนต์คลองลานพัฒนา

เนี่ยค่ะตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงสภาพศพผู้เสียชีวิตอยู่แบบนี้นะคะ

ศพคนนี้ทราบชื่อต่อมาก็คือนายทิติพงศ์ทะชวิวัฒน์นะคะ
เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งค่ะอายุหกสิบห้าปีตามร่างกายตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปชนสูตรเบื้องต้นเห็นว่ามีรอยกระสุนปืนมากกว่าสิบรูเลยถูกยิงเจาะเข้าที่บริเวณ
ใบหน้าใต้คางต้นแขนซ้าย ตำรวจพบหมอนรองกระสุนปืนตกอยู่อีกสองชิ้นค่ะ
สันนิษฐานเลยว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้สังหารชายคนนี้

ทีนี้สอบสวนนะคะผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ชื่อว่านายถาวรโพธารามค่ะ
ตัวผู้ใหญ่บ้านเขาเล่าแบบนี้ตอนหกโมงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
เขาทำงานอยู่ในที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแหละ
อยู่จากห่างจากจุดเกิดเหตุตรงนี้สักประมาณสองกิโล
ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านบอกได้ยินเสียงปืนปั้งปั้งสองครั้ง
จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ยี่สิบห้า มิถุนายน
เขาบอกว่าคนขับรถเกี่ยวข้าวมาแจ้งว่า
เนี่ยผู้ใหญ่ไปเจอคนนอนตายอยู่กลางถนน
ตอนนั้นผู้ใหญ่รีบมาดูค่ะแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ชาวบ้านนะคะที่เขาอยู่แถวนั้นชื่อว่าคุณเดินคำปวง
เขาบอกเขาอยู่ห่างจากแถวนั้นประมาณสักร้อยเมตรเอง
เล่าแบบนี้วันเกิดเหตุมีรถเกี่ยวข้าวนะคะขับมา
จะมาเกี่ยวข้าวให้กับผู้ตายระหว่างทางตรงทางสามแพร่งค่ะ
เขาก็ไปเห็นไปเห็นผู้ตายนี่แหละอยู่ตรงนั้น
นอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นถึงมาบอกแล้วค่ะ
คิดว่าแค่นอนเมาอยู่กลางถนนค่ะไม่ได้รู้หรอกว่าเสียชีวิตแล้ว
พอขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปดูใกล้ใกล้
อ้าวสรุปนี่คือนายทิติพงศ์เหรอนี่ที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยแหละจะมาเกี่ยวข้าวให้
คุณผู้ชมลองไปฟังเขาดูค่ะ
มันนะกับนายแปลงนะนายเกี่ยวใบหวานนะ เพื่อนบ้านอะไรพวกนี้เขามีปัญหาไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาคุยภาษา
ผมก็ไม่รู้เรื่องของเขาอะ ผมก็เขาคุยโลกโลกผมก็คุยผมก็นั่งดู เขาเคยทะเลาะกับ พวกเดียวกันไหม มันก็ไม่เคยมันก็คุยกันเสียง เขาคุยภาษามงเราก็ไม่รู้เขา เขาก็มาอยู่นี่นานแล้ว
เขาไปไปมามาบางทีก็ไปอยู่บ้านสองคืนเขากลับมาอยู่นี่

ยินเสียงปืนแต่ว่าไม่ได้มีใครเห็นเหตุการณ์

ก็คือคนที่มาเกี่ยวข้าวให้กับคนตายนี่แหละค่ะเข้ามาเจอ
ก็เลยเนี่ยทีนี้ตำรวจเขาก็บอกว่า
ตอนนี้แรงจูงใจของการฆ่าไม่ได้ตัดประเด็นใดนะ
แต่เขาคาดว่ามันอาจจะเป็นปัญหาขัดแย้งเรื่องของที่ดิน
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ส่วนทางด้านของประหลัดอำเภอคลองลานเขาให้ข้อมูลนะคะว่า
ก่อนหน้านี้ผู้ตายค่ะเคยมีปัญหานะคะเป็นข้อพิพาทกับเพื่อนบ้านเรื่องที่ดิน
เกี่ยวกับการขอซื้อและขอผ่านทางร่วมกัน
ผู้ใหญ่บ้านเขาเคยเข้าไปไกล่เกลี่ยมาก่อนแล้วเพราะว่าผู้ตายเนี่ยมีที่ดินมีไร่มันสำปะหลัง
แล้วมันก็ติดอยู่ตรงถนนลูกรังนาข้าวก็อยู่ท้ายพื้นที่ติดกับที่นาของเพื่อนบ้านด้วย
ก็เลยมีการเจรจาขอซื้อที่เนี่ยผ่านทางเขาจะขอซื้อที่ตรงเนี้ยเอาไว้เป็นที่ผ่านทาง

แต่ทีนี้ไม่เป็นผลก็เลยเกิดการทะเลาะกันนี่อาจจะเป็นชนวนของการก่อเหตุนะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้ญาติติดต่อรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแล้วนะคะ
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะเดี๋ยวเรื่องของคดีเนี่ยคือทางญาติบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปค่ะ